ส่วนเรื่องของการแต่งตั้งพระสังฆราชองค์ที่ ยี่สิบ แห่งกรุงรัตนโกสินทร์
วันนี้ขึ้นหน้าหนึ่งสิบพิมพ์ไทยรัฐอีกแล้วนะครับ
ยุติคุกคามสมเด็จช่วงพุทธไทยยุโรปขู่
ผู้ไทยยุโรปก็คือเครือข่ายพระธรรมทูตไทย
และกลุ่มชาวพุทธไทยในยุโรปสหราชนาจักรนะครับ
เมื่อวานออกแถลงการด่วนฉบับที่หนึ่งเรียกร้องนายยกรัฐมนตรีครับ
อยู่ในพิพิธภัณฑ์วัดปากน้ำพาศรีเจริญ
ตามคำเชิญของวัดก่อนที่วัยยาวัชกรและทีมกฎหมาย
นั้นจะมอบหลักฐานเรื่องของการครอบครองนะครับ

หากพบว่าสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์เกี่ยวข้อง

ซึ่งเมื่อวานนี้พันธ์ตำรวจตรีวรนันศรีล้ำ
ได้นำคณะสื่อมวลชนเดินทางไปที่พิพิธภัณฑ์รถหรูโบราณ
หมายเลขทะเบียนขอไข่มมเก้าเก้า กรุงเทพนคร
ที่สำแดงว่าเป็นอะไหล่รถยนต์เก่าของสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์

เป็นรถจดประกอบถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่

โดยมีนายดำเกิงจินดาราวัยากรวัยาวัชกรวัดปากน้ำ
นายสุพัฒนพฤษนิติสธร

พาเจ้าหน้าที่ในการเข้าตรวจสอบนะครับ

รถเบ้นคันดังกล่าวถูกจัดแสดงในพิพิธภัณฑ์
ที่ห้องมหาชนคุณาบรมชั้นหนึ่ง
พระมหาเจดีรัชมงคล

ก่อนที่นายดำเกิงจะมอบเอกสารสำเนา

ได้เข้ามาตรวจสอบรถโบราณตามคำเชิญของทางวัดปากน้ำเอง

พร้อมขอให้ตรวจสอบเอกสารที่มาของรถ
ขั้นตอนต่อไปจะเริ่มตรวจสอบเอกสารที่เกี่ยวข้องทั้งในส่วนของกรมศุลกากร
กรมสรรพสามิตรและก็กรมการขนส่งทางบก
จดทะเบียนเป็นรถจดประกอบถูกต้องหรือไม่
แล้วก็มีแหล่งที่มาจากที่ไหน
ว่าใช้เวลาในการตรวจสอบไม่เกินหนึ่งเดือนนะครับ
ผู้สื่อข่าวก็ถามว่าเอ๊ะทำไมในพิพิธภัณฑ์รถโบราณ
ที่วัดปากน้ำมี สาม คัน
ทำไมถึงตรวจสอบแค่หนึ่งคัน
ทางด้านของพันธ์ตำรวจตรีวรนันนะครับ
ก็บอกว่ารถคันอื่นอีกสองคันยังไม่มีคนร้องมา

จึงได้มีการตรวจสอบรถเพียงแค่คันเดียวนะครับ
รถคันนี้ก็มีอายุโบราณประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ปี
ทางวัยยาวัชกรเองก็บอกว่าเมื่อรถชำรุดก็ต้องสั่งอะไหล่มาซ่อม
ขอปฏิเสธข่าวว่าวัดนำเงินไปซื้อรถคันนี้นะครับ
อีกฝากฝั่งหนึ่งคือนายภัยบูลนิติตะวันนะครับ
อดีตสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติหรือสปช.
เมื่อวานนี้ได้ไปที่สำนักงานการตรวจผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับ
ก็ไปยื่นคำร้องร้องเรียนให้พิจารณาวินิจฉัย
ข้อกฎหมายมาตราเจ็ดของพระราชบัญญัติคณะสงฆ์
เพื่อให้ชัดเจนว่าหน่วยงานใดมีอำนาจในการเสนอชื่อแต่งตั้งสมเด็จพระสังฆราช
รวมถึงขั้นตอนในการเสนอชื่อแล้วก็ระบุนะครับว่า
หากที่ประชุมมหาเทราสมาคมเมื่อวันที่ ห้า มกราคม
และมีการเสนอนามพระราชาคณะที่มีอาวุโสทางสมณศักดิ์สูงสุด
ดำรงตำแหน่งพระสังกราชผิดขั้นตอนหรือไม่ชอบด้วยกฎหมาย

ได้มีหนังสือถึงนายสุวพันธ์ตันยุวัฒนะรัฐมนตรีประจำสำนัก
ให้ชะลอมติที่นายภัยบูลต้องออกมาเพราะว่า ท่านเคยเป็นนี่ไง
ประธานกรรมการปฏิรูปแนวทางแล้วก็ การปกป้องพิทักษ์กิจการพุทธศาสนา
จำได้ตอนที่เป็นสภาปฏิรูปแห่งชาติ
สปชตอนนั้นก็เดินหน้าเรื่องของการตรวจสอบเรื่องพระพุทธศาสนาหนักหน่วงพอสมควร

พระเมธีธรรมาจารย์เลขาธิการศูนย์พิทักษ์พระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทย
บอกว่าตอนนี้องค์กรภาคีเครือข่ายในต่างจังหวัด
กำลังติดตามความเคลื่อนไหวอย่างใกล้ชิด
แล้วก็มีข้อยุติร่วมกันใน สี่ ประเด็น
ก็คือทำความเข้าใจแก่พระสงฆ์ในพื้นที่
จับตาดูแล้วก็เตรียมกำหนดแผนเคลื่อนไหว
เพื่อเตือนสติกลุ่มที่ออกมาเคลื่อนไหว
รวมถึงเตรียมพระพิสุสามเณรให้พร้อม

คำว่าสังคามติก็เกิดจากทางกลุ่มนี้
ศูนย์พิทักษ์พระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทย

ให้กำลังใจรัฐบาลให้เดินหน้าตามกฎหมาย

อกจากนี้มีความเคลื่อนไหวของเครือข่ายพระธรรมทูตไทย
และกลุ่มชาวพุทธในยุโรปและสหราชนาจักร
เมื่อวานได้ออกแถลงการด่วนฉบับที่๑
เรียกร้องนายยกรัฐมนตรีให้มีคำสั่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

ยุติการข่มขู่คุกคามผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราช

พระมหาเทระผู้นำสูงสุดของคณะสงฆ์ไทย

ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราช
และกรรมการมหาเทระสมาคมทุกรูป
ให้ยุติยับยั้งและปราบปรามกลุ่มผู้เคลื่อนไหวสุดโต่ง
เพื่อป้องกันความแตกแยกทางพระพุทธศาสนา
ให้ใช้อำนาจรัฐาธิปัตย์ตามกฎหมายอย่างเด็ดขาด
เพื่อปกป้องและคุ้มครองพระพุทธศาสนาและก็
ห้านะครับให้ขออภัยให้ข้าราชการไทยอย่าได้เลือกปฏิบัติ
หรือให้ความร่วมมือกับผู้ทำผิดกฎหมายบ้านเมืองกลุ่มข้างต้นด้วย

ยังระบุว่าเครือข่ายจะติดตามสถานการณ์พระพุทธศาสนาอย่างใกล้ชิด
พร้อมกับที่จะยกระดับการเคลื่อนไหวสู่ระดับสากลต่อไป

ว่าพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
หาลือกับคนใกล้ชิดถึงความเห็นต่าง
ในการเสนอชื่อสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ยี่สิบ
บอกว่าวันนี้คนในประเทศเอาทุกอย่างไปผูกพันเป็นเรื่องการเมืองไปหมด
แม้กระทั่งเรื่องของพระเรื่องของเจ้า
ดังนั้นการจะตั้งหรือไม่ตั้งมีปัญหาทั้งสิ้น
เพราะมีทั้งผู้สนับสนุนและก็ต่อต้าน
ซึ่งหากรัฐบาลดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่งจะมีการเคลื่อนไหวอยู่
ตอนนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาให้ทำอย่างไรให้มีความชัดเจน

สถาปนาสมเด็จพระสังฆราชต้องดูหลายด้าน
รัฐบาลก็ไม่อยากจะผลักภาระไปให้ใคร

แต่ก็จริงเป็นหน้าที่ของมหาเทระสมาคมนะครับ